ซึ่งเปิดเป็นร้านซ่อมรถสุดท้ายนะ
พ่อแม่ลูกถูกไฟคลอกดับทั้งครอบครัว
แต่ภาพที่มันสลดใจคือแม่เนี่ย
เอาลูกอายุแปดเดือนอุ้มเอาไว้
หนีตายไปบนดาดฟ้าถูกไฟไหม้ดำเป็นตอตะโก
ลูกยังคาอกแม่อยู่เลยแต่ช่วยไม่ได้
เขาก็ไปพร้อมกันทั้งสามคนแล้วพ่อนอนอยู่ข้าง
คือหนีที่สุดแล้วแต่ก็ไม่รอดนะครับ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นตีสองครับที่ผ่านมา
เป็นอาคารพาณิชย์สองชั้นครึ่งนะมีทั้งหมดเนี่ยแปดคูหาด้วยกัน
ในพื้นที่อยู่บ้านขามเรียงตำบลขามเรียง
อำเภอกันธรวิชัยมหาสารคามครับ
ดับเพลิงห้าคันไปฉีดน้ำสกัดเพลิง
บ้านต้นเพลิงเป็นร้านซ่อมรถจักรยานยนต์จำหน่ายอะไหล่ยนต์
ไฟไหม้หนักมากแล้วก็เสียหายทั้งหลังแบบนี้ตอนไปนะไฟยังคลุอยู่เลยครับ
ก็ใช้เวลาสักสองชั่วโมงกว่าสามารถสกัดเพลิงได้
แล้วก็ไปพบมีผู้เสียชีวิตสามรายพ่อแม่ลูกกัน
พ่อคือนายนัทธนลมูลมณีอายุ
แม่คือนางสาววิภาวันโพสิงอายุ
ลูกชายเด็กชายนัทภูมิมูลมณีอายุเพียงแปดเดือนทั้งหมด
ไปเสียชีวิตบนดาดฟ้าชั้นสองสภาพไม่เกรียมดำเป็นตอตะโก
พ่อนอนหงายอยู่ข้างแม่นั่งอยู่แล้วมีลูกอายุแปดเดือนอยู่คาอก
ถูกเพลิงไหม้ดำทั้งสามคนครับเบื้องต้นเนี่ยก่อนเกิดเหตุทราบว่ามีเสียงดังเปรี้ยงมาจากชั้นล่างของบ้าน
ซึ่งเป็นจุดซ่อมรถมอเตอร์ไซค์แล้วก็มีกลุ่มควันโพยพุ่งออกไป
ไฟลุกค่อนข้างเร็วเนื่องจากว่ามีคราบน้ำมันเต็มไปหมด
คาดว่าขณะที่เกิดเหตุทั้งสามคนนอนอยู่ที่ชั้นบนนะครับ
พอรู้สึกตัวหนีไม่ได้ครับหน้าบ้านออกไม่ได้มันล็อกอยู่แล้วก็มีเพลิงไหม้
ก็เลยขึ้นไป ที่บริเวณด้านบนนะฮะแล้วก็ตกลงมาที่กันศาสตร์
สาเหตุนั้นเดี๋ยวต้องสอบสวนกันต่อไป
ขณะที่เพื่อนบ้านก็เล่าบอกว่าตัวเองก็นอนอยู่ที่ชั้นล่างของบ้านอีกหลังหนึ่ง

สักพักมีเสียงระเบิดดังตู้ม
แล้วก็มีการร้องขอความช่วยเหลือจากคนในบ้าน
แต่ก็ทำอะไรไม่ได้เพราะเพลิงมันไหม้หนักมากเลย
เสียผางก็ได้ใส่แล้วรอดเปลวเพลิงออกมา ผมก็รอดออกมา มันดีไฟมันแห้งขึ้นมาไฟแห้งขึ้นปุ๊บ พระเจ้าก็เอิ้นให้ซอย ผมก็แล่นวนไปวนมาเนี่ยสิบกว่านาทีบ่มีคนน่ะ บ่มีคนเลยครับส่งตีสองเพราะว่าซอยอ้อยเด้ซอยโบดเด้ มันนี่มันระเบิดออก
สุดนะฮะญาติก็รับศพทั้งสามคนไปประกอบพิธีแล้วนะครับ
โดยก็นำร่างของผู้เป็นแม่กับลูกชายเนี่ย

ส่วนพ่อเนี่ยเดี๋ยวจะชาปนกิจวันอาทิตย์นี้
เนื่องจากว่าเมนที่เขาใช้จัดพิธีมันค่อนข้างเล็ก

เอาเสียใจกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตด้วยแล้วกันนะครับ